ก่อนที่เราจะไปพักเดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมไปดูเรื่องราวหนึ่ง
ที่ถูกแชร์กันในโลกโซเชียลเยอะมากเลยนะคะ
แล้วหลายคนเขาเข้าไปคอมเมนต์เห็นอกเห็นใจกันมากมาย
คือคลิปนี้เป็นภาพเหตุการณ์แล้วกันที่ค่อนข้างจะสะเทือนใจดิฉันนิดนึง

อยากจะให้คุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์นี้กันก่อนค่ะ

ทำไมไปนอนนอกบ้านอยู่อย่างนั้นเป็นไง
เหมือนฟุบสลบไปเลยอะคุณ
ภาพนี้นะคะถูกโพสต์โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คที่มีชื่อว่าคุณนพัศวรรณนิชานนท์
เธอเล่าให้ฟังผ่านในเฟซบุ๊คส่วนตัวของเธอบอกว่า
เธอเนี่ยพาคุณแม่ไปทานอาหารบุฟเฟ่ที่โรงแรมแห่งหนึ่ง

ร่ายยาวแบบนี้เลยนะคุณผู้ชม
แต่ด้วยความที่ว่ารีบทานกันเร็วนะ
บุฟเฟ่บางทีเขาก็จำกัดเวลา

คุณแม่ก็รีบทานกันแบบรวดเร็วเลยเอาให้คุ้มเลย
ด้วยความรีบทานรีบทานรีบทาน
คุณแม่ก็บอกเธอว่าจุก

ก็เลยตัดสินใจอะงั้นก็พอกินอิ่มจุกแล้วกลับบ้านกันดีกว่า
พอถึงบ้านค่ะก็แยกย้ายกันคนละมุม
ลูกสาวก็ขึ้นบ้านไปผ่านไปชั่วโมงหนึ่ง
ลูกสาวคนที่โพสต์เนี่ยคุณผู้ชม

เห็นคุณแม่ฟุบลงอยู่หน้าบ้านแบบนี้

เธอรีบเลยรีบวิ่งลงบันไดมา
จนก้นกระแทกพื้นตึกลงมา
แต่ไม่เป็นไรพยุงตัวเองขึ้นไปเพราะว่าจะรีบไปดูคุณแม่
จากนั้นตะโกนเรียกแม่แม่แม่เป็นอะไร

แม่ตอบกลับมาบอกว่า

บ่ายสามแล้วมันยังไม่ได้กินอะไรเลย

คุณแม่คะคุณแม่ลงไปนอนป้อนข้าวหมาอย่างนั้นเลยเหรอคะ
สรุปแม่ไม่ได้เป็นอะไร

เอาหมาปวดท้องเพราะว่า ยังไม่ได้กินข้าวเลย

แล้วคุณแม่ต้องลงไปนอนอย่างนั้นเลยเหรอ

นี่คือหมาทั้งสามตัวที่เขาเลี้ยงไว้

ที่เลี้ยงไว้ว่าแม่กลับมาช้าไง

แม่ก็คงจะนั่งไม่ไหว เออก็เลยนอน

เพราะว่าคุณมีประสบการณ์มีประสบการณ์คือ

เนี่ยเวลาเขาอยู่กับหมาจะมีความสุข
สุขของคุณแม่แต่นานเมื่อย นอนดีกว่าลูกลงมาตกใจ ก็เลยนอน

ใช่ เออ ฟุบอยู่หน้าบ้านมีหมาลุมล้อม

ปวดท้องคือหายแล้วค่ะอิ่มแล้วอิ่มแล้วตอนนี้น้องหมายังไม่อิ่มแม่เลย
อยากจะป้อนอาหาร ตั้งสามตัวใช้เวลานานหน่อยแม่เมื่อย โอ้โหแบบนี้ แม่ไม่เป็นไร ยังไงคะ ค่ะ
ก็เจ็บสะโพก เพราะว่าตอน ลงใช่ไหมเห็นบอกว่าเล่าว่า เออ ลูกก้นกบ กระแทกพื้นรีบวิ่งลงมา แล้วก็ ตุ๊กก้นกระแทกพื้น ลื่น เออ คือ ลื่นบันไดตุ๊กตุ๊กตุ๊กตุ๊กตุ๊กตุ๊ก โอ้ โอ้เอาคุณแม่นะอย่าไป นอนนะอย่างนั้นนะคุณ ลูก ตกใจหมดเออ เออตอน นี้ลูก เจ็บก้นกบเล็กน้อยเออลูก ตกอกตกใจหมดเลยฝาก ไปถึง เพื่อมาหาแม่
คุณแม่ที่บ้านหลายๆท่านที่กำลังเลี้ยงสุนัขกันอยู่ในตอนนี้ด้วยนะคะอย่าให้ลูกต้องตกอกตกใจกันขนาดนี้ลูกใจคอไม่ดีเลยแต่ว่าในโซเชียลเขาก็เข้าไปคอมเมนต์น่ารักน่ารักถึงแบบว่าประสบการณ์
ที่ผ่านมาของตัวเองก็มากมายนะคะแต่ว่ายังไงก็เป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักเอามาฝากคุณผู้ชมอย่าเครียดนะอยากให้มี